คุณเชื่อไหมมันมีงานวิจัยออกมานะว่า
การล็อกดาวน์เนี่ยทำให้แมวเนี่ย

ถ้าอย่างนั้นไปติดตามรายละเอียดและข้อมูลกันเลยนะคะ
กับชิสามาแชร์

โอ้โหแล้วนี่วันนี้เขาล็อกดาวน์เต็มตัวแล้ว

ที่แต่ละจังหวัดที่แบบว่าเป็นสีแดงเข้มอะนะ

เอาคุณลองดูมันอาจจะทำหน้าแบบนี้ใส่คุณก็ได้

โอ้โหเหวี่ยงจังเลยนะแมวจ๋า

อ้างอิงมาจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยเจมส์คุกยูนิเวอร์ซิตี้

ดรเจสสิก้าเนี่ยนะคะเขาเป็นคนเลี้ยงสุนัขด้วย

เก็บรวบรวมผลงานวิจัยจากเจ้าของที่เขาเลี้ยงสัตว์กว่าสี่ร้อยคน
ในช่วงล็อกดาวน์โควิดสิบเก้าของออสเตรเลียนะคะ
เขาบอกว่าที่มีงานวิจัยเนี่ยนะคะ
ก็เพราะว่าเจ้าของเนี่ยนะคะจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิต
เลี้ยงสัตว์ตัวเองแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ
คือโดยปกติถ้าใครจะเลี้ยงสัตว์อย่างคุณชนะ

แล้วพอคุณมาทำงานมันก็อยู่บ้านตัวเดียวสองตัวว่าไปใช่ไหม

แต่ถ้าหากว่าล็อกดาวน์คุณจะต้องอยู่กับมันทั้งวันทั้งคืน

จากที่ก่อนหน้านี้แมวมันจะเป็นอิสระเวลามันอยู่บ้านตอนกลางวัน

ทำให้มันรู้สึกว่ามันขาดอิสระไป

แล้วทำให้มันเกิดความหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี

เออเขาว่าอย่างนั้นเขาสืบมาแล้วเขาวิจัยมาแบบนั้น
แล้วยังบอกอีกว่ามันเหมือนกับว่าเราเนี่ย
รบกวนพื้นที่ชีวิตของมัน

มันอยากเดินไปไหนทำอะไรก็ได้
แต่พอเราอยู่มันจะรู้สึกว่าเรามารบกวนพื้นที่ของมัน
มันเป็นพื้นที่เรามาก่อนไหม เดี๋ยว
เดี๋ยวมันกลายเป็นว่ามันยึดบ้านเราไปแล้วเหรอ?

ทีนี้เจ้าของแมวกว่าห้าสิบ
ก็ให้ข้อมูลเหมือนกันว่าเออรู้สึกเหมือนกัน
แมวมันเหมือนไม่ค่อยพอใจที่เราอยู่กับมันเลยนะ
คุณชนะรู้สึกไหม ไม่ไม่
ไม่ผมยังรู้สึกดีกับแมวอยู่
แล้วแมวก็รู้สึกดีกับคุณอยู่ไหม อันนี้มันก็ไม่เคยพูดอะสิ คุณสังเกต